สถานการณ์น้ำในพื้นที่ของคุณผู้ชมได้นะคะ
โคราชตอนนี้เป็นยังไงโดยเฉพาะอำเภอเมือง

รวมถึงโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาด้วย

ทีนี้เราไปตรวจสอบกันหลายจังหวัดเลย
ทั้งที่โคราชที่ชัยภูมิที่มหาสารคาม
ดูที่โคราชก่อนเห็นภาพมุมสูงแบบนี้ไหมคุณผู้ชม
เขาบอกว่าที่โรงพยาบาลยิ่งวุ่นวายใหญ่เลย

ย้ายคนไข้ย้ายผู้ป่วยย้ายศพอีก
อืมเนี่ยมวลน้ำที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
เอ่อล้นจากสายน้ำลำตะคองเข้าท่วมบ้านเรือในชุมชนต่าง
ในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
ก็ตั้งแต่บริเวณประตูระบายน้ำเขื่อนคนชุม
ริมถนนเส้นบายพาสไล่มาเลยค่ะ
บริเวณถนนชุมชนมิตรภาพซอยสี่
ชุมชนตะคองเก่าชุมชนสำโรงจันทร์
มวลน้ำเนี่ยมันเพิ่มระดับสูงขึ้นต่อเนื่องนะ

แล้วน้ำมันก็ไหลไปตามลำตะคอง
สู่พื้นที่บริเวณโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องไปตรวจสอบสถานการณ์ที่โรงพยาบาลกันหน่อย
เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยนะญาติก็เดินทางมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก

น้ำมันท่วมประมาณครึ่งเมตรอะค่ะ
ตั้งแต่ถนนด้านนอกเข้ามาถึงในเขตของโรงพยาบาลเลยนะ
เนื่องจากระดับน้ำในลำน้ำลำตะคองบางจุดเนี่ย

แล้วก็พนังกั้นน้ำของโรงพยาบาลมันเกิดรอยรั่วด้วย
น้ำก็ทะลักเข้ามาเลยค่ะทีนี้
รถเล็กไม่สามารถที่จะเข้าออกได้
อย่างตรงจุดแยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาล
ตรงนั้นถ้าเกิดใครเคยไปคือมันจะเป็นแอ่งมันจะเป็นจุดที่ต่ำ
ระดับน้ำเนี่ยนะคะสูงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรนะ
แล้วในโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างเนี่ย
ระดับน้ำก็สูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร
ทีนี้ค่ะวุ่นวายเลยเพราะอะไร
ทางจังหวัดเองเนี่ยเขาก็มีการประสานขอความช่วยเหลือนะ
จากทหารมาช่วยหน่อยกู้ภัยมาช่วยหน่อย
ปพเอาเอารถบรรทุกขนาดใหญ่มาบริการประชาชน
รวมถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอำนวยความสะดวก
ในการขนย้ายคนเข้าออกโรงพยาบาลแล้วก็มีรถยกสูงอาสาเลยนะ
เดี๋ยวจะรับส่งเจ้าหน้าที่ ที่อาคารโรงพยาบาลเลยเนี่ย ครับ

ทีนี้หลายภาคส่วนเขาก็ระดมความช่วยเหลือนะ
อย่างกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา
ต้องเร่งขนย้ายเป็นการขนย้ายศพคุณผู้ชม ใช่ฮะ

ใช่ค่ะแล้วเป็นไปอย่างทุลักทุเลมาก

จะส่งไปชาปนกิจที่วัดแล้วเห็นไหมคะ
ว่าเนี่ยจะต้องปีนข้ามผ่านตัวเนี่ยกระสอบทรายที่มันกั้นน้ำอยู่เนี่ยค่ะ
การที่จะปีนข้ามแนวกั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ยาก
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนายวิเชียรจันทรโนไทยก็มีการประสานกับทางปภ.

อัตราการสูบน้ำ สองหมื่นแปดพัน ลิตรต่อนาทีเนี่ยเอามาติดตั้งที่โรงพยาบาลเลย
เร่งในการสูบน้ำลงสู่สายน้ำลำตะคองที่อยู่ข้างนะคะ

ชาวบ้านบอกว่ากลัวมากเลยกลัวจะซ้ำรอยปีห้าสามคุณจำได้ไหมฮะ
ถ้าย้อนกลับไปปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ย
น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองของโคราชรุนแรงที่สุดในรอบร้อยปี
เขาบอกว่าแทบจะทุก สิบเอ็ด สิบสอง ปีมันจะเกิดน้ำท่วมใหญ่แบบนี้
ชาวโคราชบอกย้อนไปสิปีสองเจ็ดปีสามเก้าปีห้าศูนย์แล้วก็มาหนักปีห้าสาม
และนี่ปีหกสี่มันก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ปี ก็เลยกลัว
เขาบอกว่าครั้งนี้ก็ถือว่าหนักที่สุดในรอบ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาจากปี ห้าสาม
น้ำมันจะท่วมช่วงกลางเดือนตุลาคมแบบนี้
แล้วในพื้นที่ในพื้นที่อำเภอเมืองเขตเศรษฐกิจของจังหวัดด้วยค่ะ
ใช่ครับขึ้นไปอีกนิดนึงไปดูชัยภูมินะฮะซึ่งเป็นรอยต่อกันเนี่ยนะครับ
น้ำท่วมในเขตตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
น้ำก็ยังคงท่วมสูงนะครับแม้ว่าในพื้นที่จะไม่มีฝนตกแล้วนะฮะ
ถือว่าเป็นการถูกน้ำท่วมรอบที่สองแล้วสำหรับพื้นที่ตรงนี้
หลังจากรอบแรกก็ถูกน้ำท่วมสูงเสียหาย
อิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่ก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ
ตอนนี้น้ำบางส่วนไหลจากอ่างเก็บน้ำห้วยทรายและอ่างเก็บน้ำลำคันฉู
ในเขตอำเภอบำเน็ตนรงค์แล้วก็ไหลล้นสปิลเวย์ลงมาสมทบกับลำน้ำ

ท่วมหมู่บ้านแล้วก็วัดหลายแห่งในเขตตำบลบ้านขามนะครับ
ท่านเจ้าวาดวัดคอนว่าที่ตำบลบ้านขาม

พร้อมกับชาวบ้านผู้นำชุมชนนะคุณ

ระยะทางก็เป็นกิโลเหมือนกัน
ยกสูงเหนือระดับน้ำกว่าหนึ่งเมตรคุณ

เขาบอกเพื่อที่จะให้พระสงฆ์สามารถเดินออกมาบินทบาทได้

คุณยายระวังนะกลัวคุณยายลื่น

ขณะเดียวกันมวลน้ำจำนวนมากได้ไหลต่อมายังเขต
ตำบลหนองโดนและตำบลกุฎน้ำใส

รถทุกชนิดตอนนี้ไม่สามารถสัญจรได้แล้วนะครับ
เพราะนี่ฮะเห็นไหมฮะถนนขาด
น้ำพัดถนนขาดพังเสียหาย
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงกำลังเร่งซ่อมแซม
เพื่อให้รถสัญจรไปมาได้ตามปกติ

คือเวลาเราจะขับรถไปไหนต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะ
บางทีจุดที่เราเคยเห็นว่าเออน้ำมันท่วม
แต่ไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้ระวังจะเป็นแบบนี้
จมน้ำไปประมาณเมตรครึ่ง
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่มหาสารคามนี่ค่ะ
โอ้โห เนี่ย ในรถ
คือเข้ามามองไม่เห็นเบาะนั่งแล้วนะคะ

เขาต้องย้ายรถกระบะคันนี้ที่มันจมน้ำ
อยู่ตรงถนนสายบ้านมะกอก
ที่ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม

สภาพตรงนี้เดิมทีมันคือถนน
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีรถกระบะจะขับไปลงคลอง

นิสสันนาวาร่าสีน้ำตาลทะเบียนหนึ่งทพลลิงเก้าแปด
ก็มีนายสังวรคำแพงอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นคนขับ

พยายามเลยจะปีนออกมาจากรถ
ทีนี้กู้ภัยก็ร่วมกับทหารค่ะเอาเชือกผูกหน้ารถกระบะ
แล้วก็ไปผูกกับท้ายรถทหารแบบยกสูง
หลังจากนั้นก็ต้องลากค่ะคุณผู้ชมเอาเฮ้ยเฮ้ยเล่หุ้ยอย่างนี้เลยอะ

ใช้แรงคนไปช่วยเนี่ยก็อยู่ใช้เวลาประมาณสักสี่สิบนาที
ท้ายที่สุดช่วยเหลือได้สำเร็จค่ะ
คนขับรถเนี่ยนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าผมมาจากอำเภอนาเชือก
มุ่งหน้าไปที่ตัวเมืองมหาสารคาม
ผมก็มาใช้ทางลัดผมไม่รู้จริง
ว่าจุดนี้น้ำมันท่วมสูงขนาดนี้
ก็คิดดูสิผมเคยผ่านก่อนหน้านี้
ก็น้ำมันก็ยังไม่ขนาดนี้เลยนี่นะ
ทีนี้พอขับมาเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะ

แต่ไม่คิดไงว่าไอ้น้ำที่เห็นข้างหน้า
ระดับเวลาที่ขับลงไปแล้วมันจะลึกขนาดนี้

ขับรถลุยน้ำท่วมมันตัดสินใจยากนะ

จะเดินหน้าต่อหรือจะถอยหลังดี

ใช่ก็นี่ไงกลับรถก็ไม่ได้

แล้วเนี่ยเขามารู้สึกตัวอีกทีตอนไหนรู้ไหม
ตอนที่เฮ้ยน้ำมาแล้วเอามันเริ่มเข้ามาที่รถแล้ว
เอามาถึงเท้าแล้วเอามาถึงเข่าเอามาถึงเบาะ

ผมขับรถต่อบังคับรถต่อไม่ได้แล้ว
น้ำมันเข้ามาในรถทั้งหมดแล้วรถก็ดับเลย

เห็นแบบนี้เครื่องไม่น่าจะรอด
ห้องเครื่องน้ำไหลเข้าทั้งหมด

เอารถเข้าอู่ให้ประกันดูแลถ้ามีประกันนะคะ